กติภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะหยุดกินหูฉลามเท่ากับหยุดฆ่าค่ะ
เพื่อเป็นการอนุรักษ์ชีวิตของฉลามเอาไว้ก่อนที่จะสูญพันธุ์ไปนะคะ เนื่องจากว่าในแต่ละปีนั้นมีการถูกไล่เข็นฆ่ากว่า
ล้านตัวต่อปีค่ะฉลามนะคะถือว่าเป็นสัตว์น้ำที่ถูกบริโภคไว้จำนวนมาก
ไม่มีกฎหมายคุ้มครองพวกมันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยกลายเป็นว่าฉลามถูกล่ามาเป็นเมนูยอดฮิต
ก็คือเมนูหูฉลามที่ได้ชิมกันในทุกวันนี้ ฉลามหลายชนิดนะคะกำลังเผชิญกับความเสี่ยงใกล้สูญพันธุ์ค่ะ ความสำคัญของฉลามนะคะ นอกจากเป็นบทบาทนักล่าแล้วยังมีบทบาทสำคัญ นั่นก็คือเป็นการรักษาความสมดุลของทะเลไว้ด้วยค่ะ จะเห็นได้ว่าตัวอย่าง
ของสังคมพื้นเมืองหลายแห่งเลย ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมฮาวายเอง ปัจจุบันก็มีการคุ้มครองฉลามนะคะ
จนกระทั่งมีฉลามในระบบนิเวศอย่างอุดมสมบูรณ์ด้วย ทีนี้รายงานเขาบอกว่ารายงานการอนุรักษ์ฉลามเนี่ย
ช่วง ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาจำนวนฉลามนั้นลดลงอย่างต่อเนื่องมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ส่วนใหญ่ถูกจับมาเป็นเมนูอาหารอย่างเช่นหูฉลามที่นิยมกันมากในเมืองไทยแล้วก็ยังไม่ผิดกฎหมายนะคะ
เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมที่เราต้องมาช่วยกันฟื้นฟูประชากรของฉลาม
ให้กลับมาสมบูรณ์อีกครั้งเพื่ออนาคตของอารยธรรมมนุษย์
และก็เพื่อความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมใต้ท้องทะเลอีกด้วยค่ะ